คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่น้องมายมาที่สาวใสกันบ้างนะคะ
สลัลพัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าน้องมายคนนี้เนี่ยดูแบบใสเรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ใครจะไปรู้ว่าน้องเนี่ยเขาเป็นสายเกลียนอยู่เหมือนกันนะ
คือน้องเนี่ยไปออกรายการรายการนึงแล้วไปเจอกับหนุ่มนิกกี้นชัด
น้องคุณเป็นยังไงเขาเป็นสายเกลียนอยู่แล้วนี่
นะคะก็เลยได้แจ้งเกิดเป็นสาวสายเกลียนตามทันทีเลยนะคะสำหรับน้องน้องมายและพัสลันค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลุคแบ๊วใสสไตล์เน็ตไอดอล
งานนี้สาวมายบอกว่าจริงตัวเธอเนี่ยเป็นแบบนี้มานานแล้ว
แรกคนอื่นก็ไม่คุ้นแต่ตอนนี้แฟนคลับก็เริ่มชิน
คะ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะแบบทยอยเคลียร์พวกคลิปเก่าที่เราไปเที่ยวมา
จริงต้องบอกว่าก็ไม่ได้ใช่คนแบ๊วมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่แบบรู้จักกับเรา
ใกล้กับเราก็จะรู้จริงเราเป็นแบบคนแบบไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ค่ะพี่แจ๊ค
แต่ว่าก็โอเคค่ะเพราะหลังคนก็เริ่มแบบรู้แล้วว่าเราเป็นยังไง
ตั้งแต่ไปออกช่องพี่นิกกี้คนก็รู้เลยว่าหนูเป็นคนยังไง
แต่หลายคนก็ชอบนะคะก็บอกว่าเป็นตัวของตัวเอง
ยังไงเป็นตัวของตัวเองก็ดีที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะก็ได้เห็นน้องมายในอีกสไตล์หนึ่งที่ก็น่ารักไม่แพ้กันนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นเป็นเน็ตไอดอลแต่ว่าบอกเลยว่าคุณภาพงานของเธอนี่สุดยอดเลย ใช่ค่ะเขาบอกสวยมักนกตลกมักได้นี่ทั้งสวยทั้งตลกอะได้ไปเพียบเพียบเลยนะคะทั้งหนุ่มๆ เออ เออ
ทั้งสองสาวชื่นชอบเธอหมดเลยนะคะ